เปิดปากกับภาคภูมิ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีคำสั่งอะไรมากกว่า ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
อธิบดีอัยการคดีพิเศษนะครับ
แล้วก็ได้แจ้งคำสั่งฟ้อง

ผมว่าคดีที่เกิดขึ้นอย่างนี้

ที่ต่อไปนะครับใครก็ตามที่เรา
จะต้องประกอบอาชีพและเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย

ร่วมสนับสนุนหรืออาจจะเป็นตัวการร่วม

รับหน้าที่แทนพี่อุ๋ยภาคภูมิหนึ่งวันนะครับ

สดจากลานพาร์คพารากรสยามพารากรนะครับ
ดังนั้นในวันนี้ครับเปิดปากของเรา
ต้องยอมรับครับเรื่องหนึ่งที่ร้อนแรงมา
ก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศของการเลือกตั้ง
ก็คือเรื่องคดีเกี่ยวกับแชร์โดยเฉพาะแชร์ลูกโซ่
วันนี้ก็ชัดเจนนะฮะกรณีของแชร์แม่มณีศาลก็ตัดสินจำคุก
กรณีดังกล่าวเนี่ยโอ้โหเป็นหมื่นกว่าปีเลยนะครับ
ในขณะเดียวกันครับร้อนแรงส่งไม้ต่อมาตั้งแต่เมื่อวาน

แต่จริงแล้วเนี่ยรูปแบบลักษณะมันก็คือแชร์ลูกโซ่ประเภทหนึ่ง
ที่มันมีการพัฒนามีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
เพราะเมื่อวานนี้ ทางด้านของสำนักงานคดีพิเศษ
สำนักงานอายการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาหกคน
ซึ่งก็รวมไปถึงดีเจแมนแล้วก็คุณใบเตยด้วยนะฮะ
ข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ร่วมกันช่อกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

ศาลบอกว่า อายการบอกว่ามีหลักฐานเพียงพอให้สั่งฟ้อง
และศาลพิเคราะห์แล้วไม่ให้ประกันตัว
เอาละครับวันนี้เราพูดคุยกันกับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

คนแรกคนในวงการบันเทิงคนแรกที่ออกมาแสดงตัวว่าเป็นผู้เสียหาย
เธอไม่กลัวเธอไม่อายไม่เหมือนกับชื่อเธอนะครับ
คุณอายวราไพรินธนวริศพรครับ สวัสดีครับคุณอายครับ ค่ะ
อีกหนึ่งท่านครับก็เป็นนักกฎหมายที่จับคดีนี้พาผู้ต้องหาไปเผาพริกเผาเกลือแช่ง
ตั้งแต่ช่วงนั้นเลยนะฮะปลายปีหกสองทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมสวัสดีครับ

ศพหลายครอบครัวเนี่ยเขาเรียกกลับมาไม่ได้เขาไม่มีแม้แต่โอกาส
จะไปบอกว่าเขาเสียหายยังไงด้วยซ้ำ ณตอนนั้นนะครับ ครับ
คือมันมีหลากหลายอาชีพ คือคือแชร์ของ Forex สามดี เนี่ยมีหลากหลายอาชีพมาก
เพราะว่าวงเงินเนี่ยที่ต้องเล่นครั้งแรกนี่คือห้าหมื่นบาท

เวลาโดนกันทีโดนกันหลายแสน
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูจากล็อตล่าสุดเนี่ย
คนตั้งคำถามว่าเอ๊ะกรณีของดีเจแมนของคุณใบเตยเนี่ยจะคล้ายกับคุณพิงกี้ไหมฮะ
คือสารไม่ให้ประกันตัวในช่วงแรกแต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายจะได้การปล่อยตัวชั่วคราวไหม
มันก็ไม่แน่หรอกมันจะไปเหมือนกันทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้หรอก
เพราะว่าของคุณพิงกี้มันมีความต่างกันอยู่หลายประการ
ของคุณพิงกี้เขายื่นประกันเรื่อยค่อยกระเทิบจากห้าแสนล้านสองล้านสามล้านเป็นห้าล้าน
แต่ว่าตอนที่เขายื่นที่เขาได้ประกันมันเป็นมันเป็นชั้นที่มีการนัดตรวจพยานหลักฐานแล้ว
แล้วเขาเอาหลักฐานที่เขาจะพิสูจน์กับศาลว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยให้ศาลดูแล้ว ให้ศาลดูแล้วแล้ว
เขาก็เอาเงินห้าล้านไปยื่นประกันเพิ่มของคุณใบเตยยังไม่ยื่นอะไรเข้าสารเลย
มีแค่เงินห้าล้านแล้วก็บอกว่าจะขอประกันไปเลี้ยงลูกแค่นั้น
ถ้าสมมุติว่าผิดเนี่ย ไม่รู้สารจะลงโทษจำคุกกี่หมื่นปีนะ
แล้วจะมีอะไรเป็นหลักประกันให้ผู้เสียหายประกันได้ว่าจะไม่หนีอีก
เพราะอย่าลืมว่าผู้เสียหายบางรายก็ผู้ต้องหาบางรายก็หนีไปแล้ว ครับ
ก็คือเขายืนยันว่าเขา ไม่ได้เกี่ยวข้องเขาเองก็ เป็นผู้เสียหายเหมือนกันจ้า จ้า
วันนี้อายการฟ้องไงก็เขาจะขอสู้คดีเนี่ย
อายการฟ้องแล้วไง เนี่ยวันนี้อายการฟ้องแล้ว
ก็แสดงว่ามันมีมูลที่อายการเชื่อว่าเอาผิดได้เขาถึงได้ฟ้องศาล
อัยการรอบนี้ไม่ได้ว่าอัยการเซ็นคนเดียวทำนะ ตั้งเป็นคณะทำงาน ครับ
เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้ผู้เสียหายอย่างพวกผมเนี่ยสบายใจ
ว่าจะวิ่งเต้นกันยาก จริงแล้วมันมีการวิ่งเต้นไหมฮะ
คดีแบบนี้มันก็ต้องมีความพยายามในการวิ่งเต้น
แต่คดีเป็นข่าวขนาดนี้สื่อมวลชนสนใจขนาดนี้
ผู้เสียหายมีตั้งขนาดนี้ใครจะกล้ารับเงิน
ไอ้คนที่กล้ารับเงินไปก็เงินบาปทั้งนั้น
จนถึงตอนนี้เนี่ยสรุปตัวเลขผู้เสียหายเท่าไหร่ครับทนายรณรงค์
ตัวเลขที่มีการระบุเอาไว้นะครับตอนแรกที่มีการแจ้งความเนี่ย
คือ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าราย ครับ
ฟังดีๆนะแรกแรกแรกเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าราย
เหนือใต้อีสานออกตกเพื่อให้ผู้เสียหายมาสอบปากคำได้ง่ายขึ้น
กันนั้นเลยก็ยังมีคนมาสอบปากคำ เก้าพันแปดร้อย กว่าลาย ครับ
เยอะนะ คนออกจากบ้านไม่ได้แจ้งออนไลน์แล้วจบนะ
แสดงว่าเขาเสียหายกันจริงเขาเดือดร้อนกันจริงเขาถึงมา
กว่ารายที่ออกมาให้ปากคำเนี่ยความเสียหายตัวเลขตอนนี้ประมาณสัก

มาลงชื่อดำเนินคดีก็ประมาณเกือบหนึ่งในห้า
เพราะงั้นจะบอกว่าเสียหายอีกสี่หมื่นกว่ามาแจ้งไหมเขาอาจจะไม่มาแจ้ง
เพราะเขาอาจจะได้คืนไปแล้วหรือ เหมือนกับคุณโตศักดิ์สิทธิ์อะ
กลัวคนอื่นรู้ คืออายและกลัวเลยไม่กล้าที่จะออกมาแสดงตัว
คนอื่นรู้กลัวบางคนเนี่ยทำอาชีพดีเยอะไม่อยากมาแจ้ง
ถ้าแจ้งมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวคุณคิงรู้เอาไปอ่านข่าวเขาก็อาย
ผมเจอเยอะ ด้วยเหตุผลนี้แต่ว่าคุณอายไม่อาย
คุณอายแสดงตัวมาเป็นคนในวงการบันเทิงคนแรกเลยที่เปิดหน้าชนกับเรื่องนี้

เพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกัน
เพราะว่าหนึ่งคือเราพลาดมาแล้วแล้ววันนั้นน่ะคือต้องบอกว่า
ถ้าย้อนกลับไปในวันนั้นเนี่ยไม่ได้มีคนที่เชื่อฝั่งเราเนอะ
ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันมันถูกต้องจริง
ว่ายังได้เงินกันอยู่แล้วก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาคงเอามาคืน
คงจะมีปัญหาเรื่องเทคนิคหรือทางระบบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าโอเคเราต้องออกมาเพราะว่ามันมีผู้เสียหายเยอะ
นั้นก็เริ่มเป็นพันคนแล้วนะที่เรารู้สึกว่าเขาเดือดร้อนจริง
วันแรกอะพันคนนะคุณคิงวันแรกพันคนนะ ที่เราแบบได้
คือคนที่เขาออกมาด่าเราถล่มเราตอนนั้นคือเขายังมีหวังว่า
เรามาทำให้เรื่องมันเป็นข่าวทำไมแทนที่เขาจะได้เงินเดี๋ยวจะไม่ได้

ซึ่งปัจจุบันไอ้คนที่ออกมาด่าเราก็เป็นผู้ต้องหาไปแล้วนะ

บางคนเป็นผู้ต้องหาไปแล้วคือเขาไปทำลายกรุ๊ปขึ้นมา สมมุติว่าไทยรัฐทำรายการเรื่องนี้ ครับอื

จนถึงวันนี้คุณอายในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเป็นหนึ่งในเก้าพันแปดร้อยกว่าคนถูกไหม

รู้สึกว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำในวันนั้นมันถูกต้องแล้วเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรม
แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการที่เราได้มาเป็นกระบอกเสียงเราได้มาบอกให้มาเป็นตัวแทนแล้วกันตัวแทนผู้เสียหาย
เพื่อมาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะหยุดไม่ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่ายิ่ง ในแต่ละปีที่โซเชียลมีเดียเนี่ยเติบโต มากยิ่งขึ้นนะคะคนมีศักยภาพแล้วเก่งมากยิ่งขึ้น ครับ
แต่ในขณะเดียวกันคนทุกคนไม่ได้เป็นคนที่เก่งแล้วเป็นคนดีทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหยุดเรื่องนี้ได้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่เคนโดขอบคุณทนายรณรงค์แล้วก็ขอบคุณผู้เสียหายชุดแรกที่มาร่วมกันให้ข้อมูลจนไอรู้สึกว่าเออต้องมาแล้วถ้าเกิดเรื่องนี้ไม่ถึงสื่อก็ไม่มีทางที่วันนี้จะมีอืม
ก็จะเจอคุณอายนี่แหละ ผู้เสียหายก็ขอบคุณเรา พอเขามาออกทีนึงมีคนไปขู่เขา
มีหลักฐานมีตำแหน่งชัดเจนที่เข้ามาขู่อย่างเงี้ย แต่ปรากฏก็ยังไม่มีความคืบหน้าจนกะว่าสักวันหนึ่งถ้ามันเงียบมันอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะได้เปิดเองแล้ว ครับ
ทุกวันนี้ก็เห็นโพสต์ในเฟซบุ๊กก็ไม่แผ่วเหมือนกันนะฮะทนาย
คุณอายขออีกนิดนึงในมุมของทนายรณรงค์เขามองว่า
จากปีหกสองจนถึงปีหกหกเนี่ยกว่าเรื่องจะเดินมาจนถึงตอนนี้
เขามองว่าช้าส่วนตัวเราผู้เสียหายเราเสียเต็มเลยเนี่ย
มองว่าช้าไหมรู้สึกยังไงประเมินยังไงฮะ
จริงช้าไหมมันก็ช้าแต่ว่ามันก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง
แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของคนมีชื่อเสียงที่เข้ามาเกี่ยวข้องจริง
แต่เพียงแต่ว่าทนายรณรงค์เขาก็อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเร็วกว่านี้
แต่ว่าก็ต้องไปดูว่ามันติดอะไรอะไรอย่างนี้
จริงแล้วตอนเริ่มต้นนะคะไอว่ามีภาพไงคะ
มีภาพแล้วความน่าเชื่อถือมันหลุดออกไป
จากภาพที่ว่าเขาได้มีการอาจจะมีทั้งจ้างดาราด้วย
อันนั้นก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งไม่เกี่ยวกันกับการลงทุน
แต่ก็จะมีเคสที่ไปร่วมทำงานร่วมกับเขาหรืออะไรอย่างนี้
แล้วก็ได้ตัวเลขกลับมาอันนั้นก็จะมี
นั่นแหละเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้กับประชาชนเชื่อถือ
เพราะว่าทุกแชร์วงแชร์เนี่ยจะต้องมีความน่าจะถือจากตัวบุคคลก่อน
เพราะงั้นเขาก็นี่แหละเอากลุ่มของศิลปินดาราใช่จริงหลายท่าน
ต้องต้องบอกว่าอภิรักษ์กฎที่คนเดียวเอาขึ้นมาชูเนี่ยไม่มีใครรู้จัก ใช่ใช่
แต่พอไปถ่ายกับคุณพิงกี้สาวิกาไปถ่ายกับดีเจแมนกับใบเตยหรือศิลปินคนดังๆอื่นๆ
เอาไปลงในไอจีในเฟซบุ๊คคนก็เชื่อถือคนก็กล้ายอมจ่ายเงิน
โดยเฉพาะดาราศิลปินบางคนลงเงินไปด้วยแล้วประกาศว่าตัวเองก็ลงไปด้วย
คนก็เลยอ้าวนี่ไงดารายังลงเลยฉันก็ลงตามมันก็เลยแห่กันตามตามตามมา
จนกระทั่งมันได้หลายหมื่นล้านไงครับ วงมันเลยใหญ่มาก วงเลยใหญ่มาก
ทนายอันนี้คือล็อตสามแล้วใช่ไหมกรณีล่าสุดที่สั่งฟ้องไปเมื่อวานเนี้ย จริงๆมันคือล็อตแรกแต่เพียงแต่ว่าตอนที่เอา
หลักฐานที่ดีเอสไอสอบไปแล้วเนี่ยอัยการท่านเห็นว่าอ้าวสอบมาแบบนี้เนี่ยมันต้องฟ้องหมดสิทำไมดีเอสไอส่งมาแค่นั้น ครับ แต่ทยอยสั่งฟ้อง อ่า อะ ถ้าอย่างนั้น อัยการแนะนำดี เอสไออะส่งมาแค่นั้นแค่ของ คุณพิงกี้
คำถามที่หลายคนอยากรู้อีกว่าแล้วจะยังมีต่อไปอีกไหม
ใครจะมีความเสี่ยงโดนอีกบ้างช่วงหน้าห้ามพลาดเปิดปากครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ กลับมาติดตามเปิดปากกันต่อนะ
ครับวันนี้อยู่กับผมคิงพีรวัตรปฏิบัติหน้าที่แทนพี่อุ๋ยภาคภูมินะครับ
แชร์ลูกโซ่ยังคงอยู่กับเราเนี่ยโอ้โหตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีแต่เปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ
และช่วงนี้ครับเราพูดคุยกันนะฮะกับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดครับ
ท่านรองโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะฮะ

ครับ สวัสดีครับคุณธีรวัตรครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผมอยู่กับผู้เสียหายคุณอายแล้วก็ทนายรณรงค์ด้วยนะครับท่าน
ที่อยู่กับเรื่องนี้ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับท่านครับ

เล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับ
ก็วันวันเมื่อวานนี้เราก็ได้ยื่นฟ้องนะครับเพิ่มเติมไปอีกชุดหนึ่งนะครับ
ก็มีผู้ต้องหาเมื่อวานนี้ฟ้องเพิ่มเติมไปอีกหกรายนะครับ
ตามที่เป็นข่าวไปแล้วนะครับและกระบวนการต่อไปก็คงจะนำเข้าต่อสู้คดีกันในศาลนะครับ
พนักงานอายการก็จะนำสำนวนและพยานหลักฐานที่เราพิจารณาว่า
พยานหลักฐานพอฟ้องนั้นน่ะเข้า แสดงต่อศาลแล้วก็เข้านำสืบพยานเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ
จะมีโอกาสได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเหมือนกับคุณพิงกี้ไหมฮะ
คงจะต้องเป็นเรื่องที่ศาลจะใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับ
แต่ถ้าหากว่าทางศาลสอบถามมานะครับ
อายการก็จะ อธิบายเหตุผลของทางอายการต่อไปครับ
ครับ ท่านครับเคสของคุณพิงกี้กับเคสของดีเจแมนและคุณใบเตยมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงบ้างครับท่าน
ก็ก็มีความคล้ายกันนะครับแต่ก็คงไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ
ซึ่งในในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็คง คล้ายๆกันก็คือว่าความเป็น ดาราความเป็นนักแสดงแล้วเข้าไปเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการนะครับ

ซึ่งตรงนี้ก็เป็นผมว่าข่าวนี้น่าจะเป็นตัวอย่างนะครับที่ต่อไปนี้ดาราหรือนักแสดงเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าพอเวลาต้องคดีขึ้นมาแล้วนะครับทุกท่านก็จะต่อสู้ว่าไม่ได้กระทำผิดนะครับไม่ได้มีส่วนร่วมนะฮะ
แต่ว่าในในการพิจารณาคดีนั้นเนี่ยพนักงานอัยการก็จะพิจารณาอย่างรอบคอบถี่ถ้วนนะครับเพราะกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนแล้วว่าถ้าพยานหลักฐานไม่พอฟ้องเนี่ยพนักงานอัยการก็ต้องสั่งไม่ฟ้องแต่ถ้าพยานหลักฐานพอฟ้องเราก็ต้องฟ้องดำเนินคดีครับ

โดยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย สำนักงานอัยการสูงสุดจะไม่ฟ้องคดีตามกระแสนะครับเราจะฟ้องคดีตามพยานหลักฐานที่ปรากฏและก็ให้ความเป็นธรรมครับ

ท่านรองครับถ้าไล่มาตั้งแต่กรณีของการสั่งฟ้องเคสของนายอภิรักษ์โกธิมาจนถึงกรณีของคุณพิงกี้พี่ชายคุณแม่คุณพิงกี้แล้วก็พวกจนกระทั่งมาถึงรอบล่าสุดเนี่ยฮะอันนี้คือเป็นเป็นอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันในสำนวนเดียวกันไหมครับหรือว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงครับท่านเพราะว่าหลายคนยังสับสนอยู่ฮะ ครับก็เป็นการกระทำความผิดที่ต่อลักษณะคล้ายๆกันต่อเนื่องกันเนี่ยครับ
ดำเนินการฉ้อโกงประชาชนนะครับ ครับ โทษของครับ แต่ว่าในในครับ โทษโทษของแต่ละรอบที่มีการสั่งฟ้องไปเนี่ยฮะตั้งแต่หัวใหญ่แล้วก็ลองลงมาแล้วก็มารอบนี้ฮะหนักเบาต่างกันไหมครับ เป็นเป็นข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกัน

ก็ทำหน้าที่ตามกฎหมายให้ดีที่สุดนะครับอย่างแม่มณีเราก็คงเห็นเราก็บรรยายทุกกรรมจนศาลลงโทษชั้นต้นเนี่ยสตาร์ทที่หมื่นกว่าปีนะครับรับลดครึ่งก็เหลือ ห้าพัน กว่าปีโดยข้อจำกัดกฎหมายเขียนอย่างไรศาลท่านก็ตัดสินไปตามนั้นและสุดท้ายก็คือลงโทษจำคุกได้ยี่สิบปีนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายซึ่งทุกครับครับ คนเราอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับถ้าถ้าอย่างไรกระบวนการเห็นว่าไม่เหมาะสมตามสภาพ
สังคมเนี่ยในอนาคตนะครับทางทางสภาก็อาจจะดูเรื่องการแก้ไขโทษหรืออะไรในบริบทที่ผมเชื่อว่าสังคมเราเนี่ยไปทางไหนกฎหมายก็คงต้องแก้กันไปถ้า เราดูวันนี้นะครับกฎหมายอาญาได้เพิ่มโทษในหลายๆเรื่องมาแล้วนะครับ ในโทษปรับโทษจำหลายๆคดีที่กฎหมายล้าสมัยแล้วก็ครับโทษต่ำลงเนี่ยเรา จะเห็นว่ามีการเพิ่มโทษให้สูงขึ้นทั้งจำและปรับนะฮะมาเป็นลำดับแล้วนะครับซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านี้คงจะฮะ ครับ
เป็นไปตามบริบทของสังคมนะครับ ถ้าเราสถานการณ์ตรงไหนมากขึ้นก็จะมีหน่วยงานลุกขึ้นมาขอแก้ไขกฎหมายอาญาหรือกฎหมายที่อะไรที่เป็นการเอาเปรียบประชาชน เราจะคุ้มครองประชาชนด้วยกฎหมายนะครับ ร่วมกันครับ ครับผมท่านฟังแบบนี้อุ่นใจฮะในฐานะประชาชนก็คือปรับกฎหมายให้มีความเข้มข้นขึ้นนะฮะทันกับยุคสมัยเอ๊ะท่านครับกรณีของแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี จะมีการสั่งฟ้องล็อตต่อไปอีกไหมครับแล้วจะมีคนดังอีกไหมฮะ ก็
คงต้องดูสำนวนการสอบสวนนะครับ เพราะว่าจริงๆสำนักงานอัยการสูงสุดเราคงไม่ได้พิจารณาว่าใครดังหรือไม่ดังนะครับ เราจะพิจารณาตามพยานหลักฐาน หรือว่ามีการส่งสำนวนอะไรเข้ามานะครับครับ ครับ สำหรับมีผู้ต้องหาที่หนีไปต่างประเทศนะครับ อันนี้เราจะจัดการยังไงฮะกับเคสของ ชาวฮังการี อะครับ กระบวน ครับถ้าหนีนะครับ เราก็จะมีกระบวนการติดตามผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ
ซึ่งมีกฎหมายบัญญัติไว้อยู่แล้วนะครับ นะ ก็จะ ก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนในอดีตสำนักงานในสุดก็เคยไปขอตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้สำเร็จมาเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับ ที่เราไปติดตามเอากลับมานะครับถึงจะหนีเราก็พยายามติดตามอยู่ก็ได้มา ไเราจะจับ เขาได้ใช่ไหมครับท่าน ด้มาบ้างมากพอสมควรครับ ครับ ฝากความหวังเลยครับท่านหวังว่าจะจับได้หมดเพราะว่าผู้เสียหายแต่ละคนนั้นก็คือเจ็บแค้นกัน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

คดีที่ประชาชนเสียหายจำนวนมากนะครับ ผมเชื่อว่าทางศาลท่านคงเร่งรัดการพิจารณาอยู่แล้วครับ ทางสำนักงานสุดก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือนะครับกับทางศาลแล้วก็ยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อจะคุ้มครองสิทธิของประชาชนนะครับอยากอยากฝากไว้นะครับว่าต่อไปไม่ว่าท่านจะเป็นดาราครับ ท่านจะเป็นนักแสดงหรือท่านจะเป็นประชาชนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการอะไรที่ท่าน
สงสัยว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่อย่างนี้และจะต้องถูกดำเนินคดีใน ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนอย่างนี้ถ้าท่านสงสัยนะครับท่านเดินเข้ามาหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายใกล้บ้านท่านได้เลยครับมีร้อยร้อยสิบกว่าสาขาทุกจังหวัดทั่วประเทศไปถามเขาเลยครับว่าเรากำลังเข้าไปร่วมกิจกรรมเรากำลังเข้าครับไปร่วมงาน อย่างนี้เราจะเสี่ยงอะไรบ้างนะครับทางอัยการคุ้ม อืมครับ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

หายครอบครัวก็ต้องเลิกกันคุณพ่อกับลูกหรือแม่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการขัดแย้งบาดหมางกันอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งผลเยอะอยู่ค่ะอืม ถ้าตัวที่หนักที่สุดนะคุณคิงก็คือ
คือลูกต้องมารับแทน ใช่
อันนี้เรามีอย่างนี้เยอะด้วย แล้วก็ไม่ได้ออกมาเล่าผ่านสื่อทั้งหมดไง เยอะเยอะ
ถ้าถ้าเสียเสียเงินไปแน่นอนเดี๋ยวสุดท้ายก็คงต้องรอการไกล่เกลี่ยคืน

ก็ต้องให้ลูกเขาเนี่ยดำเนินการต่อ

คือมีหลายครอบครัวที่อยู่ในสถานะแบบนั้น
คือเข้าใจไหมครับว่าเอาเงินทั้งบ้าน
เอาเงินทั้งบ้านไม่ใช่แค่บางบ้านไม่ใช่เงินเก็บด้วย

แล้วกะว่าจะได้ปันผลมาทุกเดือนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ

พอตอนหลังปุ๊บมันหายหมดเลย อืม

เขาก็คิดว่ามันจะไปกับเขาเลย
บางคนคิดแบบนี้ไม่ได้คิดยาว

เพื่อจะมาไกลเกลี่ยมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายเป็นยังไงบ้างครับ

ความเสียหายตอนนั้นเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน

จากพันหนึ่งร้อยกลายเป็นสองพันห้าร้อยล้าน
คราวนี้มันเกินละ ยึดมาได้ มันนี่มันเกินแล้ว

ผ่านมากระทั่งปีหกห้า เราก็ถามใหม่ว่าครับ
ตอนนี้ไอ้เงินที่พันสองร้อยล้านเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่แน่ อืม

ไปตามปปงก็แจ้งอีกยอดหนึ่ง
แต่เราเชื่อว่ายอดปปงคือยอดจริง

กับผู้เสียหายที่มาให้ปากคำแล้ว เก้าพันแปดร้อย กว่าลายเนี่ยนะ
ใช่ครับมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดไว้เนี่ยประมาณสามร้อยกว่าล้าน
อ่าอันนี้ยอด ยึดเฉพาะยอดเดิมนะของของกลุ่มแรกๆนะ ครับครับ

ยังไม่ได้คำตอบที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจได้อะ

ก็มูลค่าแบรนด์เนมมันลงมั้ง

แต่มันก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ผมเข้าใจได้

มันก็ไม่ได้หมายความว่าแชร์ลูกโซ่วงอื่นจะล้มตามไปหมดถูกไหม
เห็นว่ามีวงใหม่ผุดขึ้นมาแทนด้วย
จริงไอเชื่อว่ามีหลายวงอยู่แล้ว
ก็จะมีระบบมีอะไรให้น่าเชื่อถือขึ้น
แล้วก็ประกอบกับมีคนมีชื่อเสียงมาช่วยโปรโมท

คนก็ตีความแล้วว่าเขาสนับสนุนนะคะ
แล้วก็วงอื่นเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก

ก็อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดด้วย
เอาง่ายเลยนะตอนนี้คือแค่ รุ่นพี่ไอที่เป็น partner กันเนี่ย
เขาก็มีคุณแม่ที่ก็ได้มีการแบบไปอยู่ในวงพวกนี้เหมือนกันเนี่ย

คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของปัญหาการจะเสียเงินไหม
ว่ามันเป็นปัญหาทั้งแบบในครอบครัวหรือส่งผลให้เกิดความบาดหมาง
ล้าวฉานในในสังคมในครอบครัวอันใกล้ก่อนเลยเนี่ยนั่นแหละ
เพราะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะวันนี้ไอว่าเราไม่ได้ออกมาเพื่อแค่จะมาโจมตี
หรือมาทำให้ใครแบบต้องติดคุกอะไรไปหรอกเพราะว่าเรามาพูดถึงเรื่องของความยุติธรรม
ทั้งหมดทั้งมวลที่โดนจับกลุ่มกันวันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
เพราะเราไม่รู้ตั้งแต่แรกเลยว่าใครอยู่ในในกลุ่มก้อนนี้นะคะ
เพราะงั้นเรามาช่วยกันสร้างมาตรฐานใหม่กันดีกว่าให้กับเรื่องของ การที่ประชาชนจะมีโอกาสได้รับการ เยียวยาหรือไม่
หรือได้รับการเงินเงินคืนไหมนั่นก็อีกประเด็นหนึ่งนะแต่ประเด็นคือต้นเรื่องเราจะทำให้แชร์ลูกโซ่หมดจากสังคมไทยอะอย่างแท้จริงอะยังไง
เพราะว่าจากที่ไอทำตั้งแต่หลายปีกับทนายรณรงค์ไอเชื่อว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันคือเราไม่อยากให้แชร์พวกนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
เพราะงั้นน่ะอะไรที่เป็นการอุดต้นทางได้ขอให้เราช่วยกันทำเถอะค่ะ เพราะว่าจะว่าจะเป็นทั้งบทเรียนก็ดีหรือเอ่อจะเป็นทั้งเรื่องของสิ่งที่พวกเราออกมาเสี่ยงออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดเขาเห็นสิ่งที่เรากำลังตั้งใจอยู่นะวันนี้แล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทุกคนก็คงชัดเจนแล้วแหละว่าสิ่งที่เราทำตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันมันมันถูกต้องแล้วนะ
ก็จะทำให้ไปเตือนใจใครหลายคนที่กำลังหลงทางอยู่เพราะไอ้บอกเลยว่า
วันนี้มันจะมีทั้งเคสที่น่าเชื่อถือและเราอยากเล่นอยากเล่นเองนะกับเคสที่ทำให้หลอกลวงเราล่อลวงเราโดยการที่อาจจะให้เรากดคลิกอะไรบางอย่างเข้าไปในลิงก์ปึ้งแล้วบอกว่าเราได้รับโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปกดนะคะ
ก็ถือว่าได้ออกมาเตือนประชาชนให้ระวังตัวมากยิ่งขึ้น
ปีเตือนประชาชนไว้เลยว่าสี่ปี กว่าจะไปถึงศาล ระยะ เวลาอันนี้ยังยังไม่ได้ ถึงขึ้นศาลวันแรกเลยเนี่ย อีกสี่ปี ไปตั้งแต่วันที่ ระยะเวลามันก็พอสมควร ฮะ อืม แล้วมัน ไม่คุ้ม
ถ้านับตั้งแต่เกิดเหตุคือเมษาหกสอง ที่ไม่เริ่มปันผลน่ะ อันนี้เดือนอะไรอะพฤษภาหกหก ก็ไม่นานนะ ค่ะ ค่ะ
เอาเงินหนีไปต่างประเทศหรือไปซุกไว้ที่อื่นแล้วไปฝังไว้หลังวัดหรือไปฝังไว้บนภูเขาแล้ว สี่ปี กว่าจะมาถึงกระบวนการตรงนี้ได้มันนานไป
ถ้าเกิดเราสามารถทำให้มันเหลือแค่ระยะเวลาไม่กี่เดือน

ก็เขามั่นใจว่าเขาเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน

ข้องเขามีหลักฐานอยากจะสู้ ใช่ครับ อันนี้อัยการฟ้องแล้วไงเนี่ย แสดงว่าอัยการเห็นว่ามันมีหลักฐานว่ามันมองได้ว่า และและเป็นกรณีที่ว่า ดี เอส ไอ สั่งฟ้องไม่

ท่านก็เลยบอกว่าให้มาตั้งข้อหาเพิ่ม

คนหลังที่มาเพราะเขาปิดสำนวนตั้งนานแล้ว
เขาปิดสำนวนตั้งแต่เก้าพันแปดร้อยคนเนอะ
มาแจ้งแล้วก็จริงตอนนั้นมีประมาณหนึ่งหมื่นสองพันกว่าคน
แต่ไอเชื่อว่าน่าจะมีมาอีกเยอะมาก

แต่ว่าเขาน่าจะไปสอนอแถวบ้านแล้วค่ะ

แล้วเดี๋ยวรอตำรวจเขาส่งอายการมาเป็นคดี
คดีหนึ่งแยกไปซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่าย
ปีน่าจะมาตั้งแต่ช่วงนั้นแล้ว
ใช่ครับก็คิดดูว่าจากหลักพันคน

ธรรมดาแล้ว ทนายบอกว่านี่คือหมดหมดแล้วจน
คือถ้ามันมีการกล่าวโทษมันมีหลักฐานเชื่อมโยง
ก็ยังแจ้งความได้เรื่อยครับเพราะว่าพรกรการกู้ยืมเงิน
เป็นการช่อกงประชาชนเนี่ยเขาห้ามโฆษณา
ใครเคยโฆษณาชักชวนไว้ยังไม่ขาดยุความดำเนินคดีได้หมด
คุณจะนั่งเล่นแอปพลิเคชันของคุณที่มันเป็นโปรแกรมของ Forex สามดี
แล้วคนคนอื่นมาเห็นแล้วเขาไปขอเปิดยูเซอร์ด้วย
แล้วมันต่อ user คุณไม่โฆษณายังไงวะ
เวลาจับคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยสุดท้ายแล้วผู้ต้องหาเนี่ย

ส่วนใหญ่ถ้าอายการฟ้องสู้ก็ยาก

เห็นท่านโกศลวัฒน์ให้สัมภาษณ์มีคนเดียวใช่

เราต้องนึกถึงผู้เสียหายที่อยู่ข้างหลังด้วย
แล้วในแต่ละคนนั่นคือหนึ่งครอบครัว
เสียหายจริงมันกี่หมื่นกี่แสนกันแน่ล่ะ

ตอนจบไม่ใช่ทุกคนจะได้เงินคืนนะ
คาดหวังว่าการมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วเราจะคุ้ม
ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันได้ผลตอบแทนเกินจริง

ก็โทษตัวเองเหมือนกันที่วันนั้นเราก็ยอมรับว่าเราเป็นนักลงทุนคนหนึ่ง

เพราะงั้นตรงเนี้ยไอบอกเลยว่าตอนจบเนี่ย
ณวันนี้ไอก็ไม่ได้เงินคืนนะคะครับ
เพราะว่ามันก็มีเงินที่กว่าจะกระบวนการหลายกระบวนการ
เป็นคนกระจายเงินคืนประชาชนเนี่ย
พอหารกันมาแล้วน่าจะได้คืนกันหลักพันหรือหลักร้อยอะ
จริงเพราะว่าทั้งมูลค่าของความเสียหายที่ทรัพย์มามันลดลงด้วย
ไม่ต้อง กลัว เดี๋ยวเราไป เอากระเป๋าแบรนด์เนม ได้ด้วยแล้ว ก็เงิน
ไปเอารถสปอร์ตหลังจากศาลตัดสินแล้วเราจะไปยึดมาขายคืนให้หมด คือดีปป ทำเองเหรอ?

แต่ไอ้ทรัพย์สินส่วนอื่นพอเป็นหนี้เราตามคำพิพากษาเรามีสิทธิ์ยึด
สงสัยคงต้องมีลูกความไปขอคำแนะนำจากทนายเพิ่มอีกแล้ว

ครั้งหน้าคงต้องคุยกันอีกครับแต่วันนี้ได้ฟังมุมมองที่ชัดเจนขึ้น
จากในมุมของผู้เสียหายแล้วก็จากนักกฎหมายอย่างทนายรณรงค์นะครับ
เงินของเราครับจะลงทุนหรือฝากใครลงทุนคิดหน้าคิดหลังคิดแล้วคิดอีกคิดให้ดี
เพื่อความปลอดภัยครับเพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง

เวลาของเปิดปากครับ พรุ่งนี้เจอกันกับพี่อุ๋ยภาคภูมิเหมือนเดิมวันนี้ผมคิงธีรวัตรลาไปก่อนสวัสดีครับ เรามีพื้นที่
ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง